มีคดีข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศ

คราวนี้เป็นเด็กนักเรียนมัธยมในพื้นที่กรุงเทพ
ขณะที่ผู้ต้องหานั้นเป็นคนขับรถตู้รถรับส่งนักเรียน
ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวได้แล้วแต่ว่ายังปฏิเสธอยู่นะครับ

รถตู้รับส่งนักเรียนคันนี้ที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจเก็บร่องรอย ดี เอ็น เอ
เป็นรถของนายณัฐวุฒิจำเริญอายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้ต้องหาข่มขืนกระทำชำเรานักเรียนหญิงวัย สิบสอง และ สิบสี่ ปีที่เขาได้รับส่งมานานกว่า สอง ปี
การสืบสวนในคดีนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากเด็กหญิงทั้งสองตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเธอต่อครูประจำชั้นและผู้ปกครอง
ก่อนที่จะนำมาสู่การแจ้งเรื่องต่อนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี เพราะกังวลในความไม่ปลอดภัย หลังบุตรหลานถูกล่วงละเมิดทางเพศ
กระทั่งตำรวจสืบสวนสน.ราชบูรณะเข้าจับกุมหนุ่มโชเฟอร์รายนี้ตามหมายจับขณะกำลังขับรถตู้ส่งนักเรียน
แต่เจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ยืนยันว่าไม่มีการกระทำอนาจาร
เขามีอะไรพูดไหมอะ ความจริงอะไรจะพูดไหมครับ ไม่มีครับผม ไม่มีครับ มันมันมันมันเป็นจริงอย่างที่เขากล่าวอ้างไหมฮะ ไม่มีครับ ไปไปไป ครอบครัวผู้
ทั้งสองคนยังอยู่ในอาการหวาดกลัว
และเงียบขรึมไม่ร่าเริงเหมือนก่อน
ส่วนพฤติกรรมของผู้ต้องหาเด็กผู้เสียหายเล่าว่า

จะเรียกให้ไปนั่งเบาะหน้าข้างคนขับ
ด้วยการให้ขนมและเกมในโทรศัพท์มือถือมาหลอกล่อ
เมื่อเด็กหลงเชื่อถูกกระทำอาณาจารย์
ก่อนนำมาสู่การกระทำชำเลา
เด็กคนคนแรกเนี่ยนะคะเขาก็นั่งรถ กับคนขับ
ด้านหน้าคือคนขับเขาจะเรียกแหละคนไหนไปนั่งหน้าก็นั่งหน้าก็โดนเอ่อทำ
ขืนล่วงละเมิดทางเพศคนแรกไปแล้วพอคนแรกปั๊บเนี่ยเขาก็ให้คนแรกเนี่ย
นาฉันก็เลยประสานกับภูมิกับ
นะคะแล้วก็ ตรงนั้นก็เลยมีการสอบปากคำ
นะคะเมื่อสอบปากคำก็สอบสหวิชาชีพ
เด็กสองคนให้การยืนยันชัดเจน
เบื้องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหากระทำอนาจารและข่มขืนกระทำชำเรา
เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีและไม่เกิน สิบห้า ปี
แม้ผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธแต่ตำรวจใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
พิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเป็นไปตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน